แล้วก็น้องเนี่ยมีความผิดปกติทางสมองด้วย

น้องจมน้ำที่สระเก็บน้ำในทุ่งนาจนเสียชีวิตค่ะ

ตำบลบ้านทานในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
ตำรวจภูทรบ้านลาดพร้อมด้วยทีมกู้ชีพมูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถาน
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นสระเก็บน้ำกลางทุ่งนาค่ะ
ทีมกู้ชีพต้องใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมงเลยนะคะ
ถึงจะงมพบร่างของเด็กชายนัทพัฒน์รอดกรุงวัยเจ็ดขวบ
คุณตาของน้องเล่าให้ฟังค่ะว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กออทิสติก
มีความผิดปกติทางสมองแม่ของน้องก็เลยจะมาฝากให้คุณตาดูแล
แล้วก็รับส่งไปโรงเรียนเป็นประจำแต่ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุมีเพื่อนบ้านมาบอกคุณตานะคะว่าเนี่ยเห็นหลานเดินไปข้างสระน้ำแล้วหายไป
ตาก็สงสัยว่าสงสัยน้องคงจะแอบไปเล่นน้ำเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ
คือน้องเนี่ยชอบอากาศเย็นเวลานอนก็ต้องเปิดพัดลมตลอดเวลา
ก็เลยคิดว่าอากาศคงจะร้อนน้องก็เลยอยากจะไปเล่นน้ำ
แต่สุดท้ายก็จมน้ำไปนะคะตาพอรู้เรื่องเนี่ยก็รีบไปที่สระเก็บน้ำนี้
แล้วก็ลงไปงมหาหลานชายในสระค่ะงมอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็หาไม่เจอ
เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
จนกระทั่งพบศพของหลานชายเวลาประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ